ไปดูเรื่องราวที่ฝากเตือนกันหน่อยแล้วกันนะครับที่จังหวัดฉะเชิงเซาเกิดเหตุเพลิงไหม้
รถหรูกลางชุมชนชาวบ้านก็ต้องมาช่วยกันดับรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
ภาพเหตุการณ์นี้ดูแล้วระทึกจริงนะครับไฟกำลังลุกไหม้รถหรูสีบรอนเงินคันนี้ครับ
ที่บริเวณห้องเครื่องของรถเนี่ยภายในอยู่ตรงที่ซอยที่บริเวณนี้
คือภายในห้องเครื่องเขาเนี่ยไหม้เลยนะครับเห็นไหมเห็นไหม ไหม้แบบโหมไหม้เลย
ไหม้เลยล่ะครับเหตุเกิดในภายในซอยพระยาศรีสุนทรตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นตกอกตกใจครับรีบกันมาช่วยเลยช่วยดับไฟที่กำลังลุกไหม้
แต่ไม่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ย
เขามาช่วยเป็นการเร่งด่วนเลยครับหลังจากเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมานะครับ
เพื่อพยายามที่จะดับไฟที่เหลือลงเนี่ยให้สงบลง
จากนั้นก็ช่วยกันงัดฝากระโปรงรถออกก่อนที่จะเปิดเอา
แล้วก็ฉีดน้ำเข้าไปในห้องเครื่องที่มีเปลวไฟอยู่
โดยสุดท้ายเนี่ยก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ
จากการสอบถามคุณเกริกไกรเจ้าของรถก็เล่าให้ฟังว่า
ก่อนที่ไฟจะลุกไหม้ตัวเขาเองขับรถยนต์มาทำธุระภายในซอยนี้
แต่ระหว่างที่กำลังขับรถอยู่ครับได้ยินเสียงดัง
แล้วก็มีกลิ่นเหม็นไหม้จนกระทั่งเปลวเพลิงมันลุกขึ้นมาที่บริเวณด้านหน้าของฝากระโปรงรถอย่างเร็ว
ตัวเขารีบลงจากรถก่อนเลยก่อนที่จะขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านในระแวกนั้นครับ
สาเหตุนะครับของ การเกิดเพลิงไหม้ใน ครั้งนี้เนี่ยคุณเกริกไกรเขาคาดว่า น่าจะมาจากที่ตัวเองเนี่ยวิ่งรถไปต่างจังหวัดมาแล้วมันไปหมดเลยเนี่ยเออ
แล้วเกิดเสียงดังจากที่ล้อรถด้านหน้าฝั่งซ้ายลักษณะมันเหมือนกับว่า ผ้าเบรกหมดไง
มันก็เลยทำให้เกิดประกายไฟลุกไหม้ทางฝั่งซ้ายก่อนที่จะลุกลามเข้ามาภายในห้องเครื่องนะครับ
จนได้รับความเสียหายทั้งหมดแบบนี้ครับ
หลังจากนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบอีกทีว่าสาเหตุที่แท้จริงนั้นเกิดจากอะไรนะครับ
อันตรายเหมือนกันนะเรื่องของรถราอย่างนี้เนาะ
ก็ต้องตรวจสอบสภาพรถกันด้วยว่ามีความผิดปกติอะไรยังไงหรือเปล่านะคุณผู้ชม